บันเทิงไทยรัฐค่ะตามเลยค่ะ

คือก่อนหน้านี้ย้อนไปเมื่อเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ย
ดังมากไม่มีใครไม่รู้จักสามารถเมกาแดนกับเพลงสาวลาดพร้าว

แล้วก็หลังจากนั้นชีวิตเธอพลิกผันคุณผู้ชมค่ะความดังแบบกำลังสุดขีดเลย
แต่จู่ร่างกายของเธอกลับมีปัญหา

กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรานะคุณหลับไปเนี่ยไปเป็นเดือนเลย
คิดอยู่แล้วแหละสามีคิดตลอดว่าไม่รู้ว่าจะกลับมาได้หรือเปล่า
เพราะตอนนั้นเธอมีอาการคันเป็นพิษด้วย
กว่าจะกลับมาได้เนี่ย เยอะมากจริง นับถือ หัวใจสามีมากๆเลย

เดี๋ยวตามไปดูดีกว่าว่าตอนนี้ชีวิตของคุณสามารถเมกาแดนเป็นยังไงกันบ้าง
ตามไปที่บ้านของเธอที่จังหวัดสระบุรีค่ะ
ไปติดตามพร้อมทีมข่าวบันเทิงเลยค่ะ

อาการภายในก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว
เหลือแต่กายภาพข้างนอกให้แขนขาแข็งแรงค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ใจแล้วไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่ขาแล้วค่ะ
ก็กำลังทำดนตรี
จะทำซิงเกิลเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอ
ไปเลย โย สักหน่อยสิ

เป็นคนทุกตำบล
เป็นคนทุกอำเภอ

เออเอออยู่ไสก็เป็นคน
ทำให้สามีคู่ชีวิตของเธอกรุงสุขสรรค์

ที่รายจ่ายยังคงวิ่งอยู่ตลอดเวลา
ทั้งค่ารักษาพยาบาลและค่านมของลูกน้อย
จนทำให้หัวหน้าครอบครัวหมดกำลังใจต่อสู้
ถึงขั้นคิดสั้นตัดสินใจปลิดชีวิตตนเองมาแล้ว
วันที่ผมตัดสินใจ แขวนคอตาย
ตอนที่จะขาดใจตายมันก็กิ่งไม้หัก

ก็เหมือนมีคนมาบอกอย่าเห็นแก่ตัวสิอะไรประมาณนี้ให้สู้ต่อไป
ครั้งแรกที่น้ำตาไหลก็ บอกเขาแล้วแบบ ขอโทษเขา
เหมือนตัวเองเห็นแก่ตัวอะไรประมาณนี้เขาก็บอก
พอเห็นเขาปุ๊บเขาอย่างนี้
จะหนีเข้าไปอีกเหรอประมาณนี้กอดกัน
จะบอกว่าป๊าเราคิดดีทำดีเราไม่ได้เบียดเบียนใคร
คนไม่เห็นแต่เทวดารู้
คนดีไม่มีทางที่จะไม่ได้ดีหรอก
ทำไปเถอะความดี ก็ให้กำลังใจกันตลอดสู้ๆนะ
สิ่งร้ายมันผ่านไปสิ่งดีก็เข้ามา
คนเรามันไม่ตกได้ตลอดเวลาหรอกมันต้องขึ้นบ้างแหละ
ฟ้าหลังฝนค่อยสดใสขึ้น
ไม่ใช่แค่เพียงมีกำลังใจที่เข้มแข็ง
แต่ความมานะอดทนและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคของทั้งคู่
ที่ไม่คิดนิ่งดูดายหรือถอดใจเพราะมรสุมชีวิต

แม้สามารถจะไม่สามารถกลับมาสร้างความสุขผ่านเสียงร้องของเธอได้เหมือนเดิม
แต่ก็ใช้ความสามารถแต่งเพลงให้กับศิลปินคนอื่น
และเส้นทางชีวิตสุดแสนทรหดของเธอ
ก็ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้สามี

อีปึก อัศจรรย์วันแห่งศรัทธา

และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นลุกขึ้นมาสู้ชีวิต

ความเกิดแก่เจ็บตาย
บาปบุญ คุณโทษช่วยเราได้ตอนไหน มี ครับ
สิ่งมหัศจรรย์คือความศรัทธาที่เรามีกันอยู่สองคนแล้ว
จนเกิดมาเป็นอภินิหารเป็นปาฏิหาริย์สำหรับเรา

ศรัทธาในคุณงามความดีที่เราสร้างมา

ไม่เหมือนคนลาดพร้าวบ้านน
ไงชีวิตคนคุณสามารถ
ว่าเธอเนี่ยนับถือ พญานาค
ก็เลยรอดมาได้แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะแต่ก็ถือว่าความรักแล้วก็ความอบอุ่นในครอบครัวนี้นะคะ
นำพาให้เธอกลับมาได้อย่างทุกวันนี้ค่ะ